ดูความคืบหน้าคดีของหญิงไก่กันบ้าง
จากไก่จ๋าไปสู่การท้าสาบาน

แล้วมาในวันนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติม
คือตำรวจบอกว่ามีข้อมูลบางอย่าง
ที่อาจจะบ่งชี้ได้ว่าหญิงไก่นั้นเธอมีอาการจิตไม่ปกติ
รวมทั้งมีข้อมูลว่าหญิงไก่นั้นเคยแต่งงานแล้วหย่ามาแล้วถึง หกถึงเจ็ด ครั้ง
รวมไปถึงที่บอกว่ารวยล้นฟ้า รวยมากอืม
เคย แจก ทรัพย์เป็นล้านล้านแจกเงิน เป็นล้านล้าน แจกเงิน คนค่ะ
มีมูลค่าเม็ดเงินที่หายไปเป็นหลักสิบล้านต่างเหล่านี้เนี่ย
เบื้องต้นตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ได้รวยแบบนั้น
มีเงินที่ได้รายได้หลักก็คือการให้เช่าพื้นที่ทำคาแคร์
ติดตามคดีมหากาพย์เรื่องนี้กันครับ
นายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์นะครับประธานเครือข่ายต่อต้าน
บ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
มอบหลักฐานสำคัญเกี่ยวกับการหายตัวไปของสองคนครับ
ที่เกี่ยวข้องกับนางมนตายกรัตนการหรือว่าหญิงไก่
โดยมอบให้กับพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์

พร้อมกับบอกด้วยว่าเดี๋ยววันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ
กรกฎาคมทางครอบครัวผู้เสียหายจะเข้าให้ข้อมูล
เพื่อเป็นหลักฐานดำเนินคดีกับหญิงไก่เพิ่มเติม
โดยเฉพาะพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์
หลังจากที่หญิงไก่เธอโดนไป สาม ข้อหา
ก่อนหน้านี้ก็คือแจ้งความเท็จพยายามค้ามนุษย์
รวมไปถึงความผิดในเรื่องเกี่ยวกับการแอบอ้างสถาบันเบื้องสูง
แสวงหาผลประโยชน์เนี่ยนะครับ ทางด้านของพลตำรวจโทธิติราชนั้นบอกว่า
จากการติดตามดูพฤติกรรมของหญิงไก่
ตั้งแต่ก่อนที่จะตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
เชื่อว่าหญิงไก่มีอาการจิตไม่ปกติ
เพราะไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้

และจากการตรวจสอบประวัติการรักษาไม่พบข้อมูลการรักษาตัว
หรือยาที่ใช้รับประทานระงับอาการ
โดยยอมรับว่าอาการจิตไม่ปกติของหญิงไก่
อาจจะถูกนำมาใช้ต่อสู้คดี
นอกจากนี้จากการตรวจสอบประวัติย้อนหลังในช่วง สามสิบ ปี
ก็พบว่าหญิงไก่เธอเนี่ยนะครับ
จดทะเบียนสมรสและจดทะเบียนหย่ามา หกถึงเจ็ด ครั้งแล้ว
ซึ่งไม่นับรวมความสัมพันธ์ที่ไม่มีการจดทะเบียน

คราวนี้มาดูรายละเอียดปลีกย่อยกันบ้าง

หนังสือเดินทางสมุดบัญชีธนาคาร

พันธุ์ตำรวจเอกชาคริสสวัสดีรองผู้บังคับการกองปราบปราม
เปิดเผยผลการตรวจค้นห้องพักย่านประชานิเวศของหญิงไก่

ใน สิบเก้า เล่มเป็นของหญิงไก่และครอบครัว สิบหก เล่ม
ส่วนอีกสามเล่มเป็นของนางสาวจันทนาคชคงชัย
หรือว่าหนูนาอดีตลูกจ้างหญิงไก่
แต่ยังไม่พบว่าเคยเดินทางออกนอกประเทศนะครับ
คราวนี้สิ่งที่พบต่อมาก็คือสมุดบัญชีธนาคาร
หลังจากตรวจสอบแล้วพบเนี่ยมีจำนวน เจ็ด เล่ม
เป็นของหญิงไก่และลูกชายแต่มีกระแสเงินหมุนเวียนในบัญชีไม่มากเท่าที่ควรครับ
และไม่พบทรัพย์สินมีค่าตามที่หญิงไก่เคยกล่าวอ้างไปก่อนหน้านี้
ประกอบกับสภาพแวดล้อมภายในห้องเนี่ยสามารถบ่งบอกข้อเท็จจริงเกี่ยวกับฐานะของหญิงไก่ได้
ซึ่งรายได้ของหญิงไก่ในปัจจุบันพบว่า รายได้ของเธอมาจากการให้เช่าพื้นที่
เพื่อทำร้านคาแคร์ใต้อาคารคอนโดมิเนียม
อีกหนึ่งเรื่องครับที่เกี่ยวข้องกับหญิงไก่การค้ามนุษย์
คดีพยายามค้ามนุษย์จากการสอบปากคำพยานในกรณีของนางสาวประภาวันใจกล้าหรือว่าน้องก้อย
มีความชัดเจนว่าหญิงไก่ชักชวนให้น้องก้อยไปทำงานที่ฮ่องกงจริง
อ้างว่าจะมีรายได้ให้เนี่ยตัวเลข สองถึงห้า ล้านบาทต่อครั้ง เมื่อเดินทางกลับมา
แต่ถ้าหากว่าไม่ไปก็จะถูกข่มขู่ดำเนินคดี
พฤติการดังกล่าวเนี่ยเข้าข่ายพยายามค้ามนุษย์เนื่องจากกระทำความผิดแล้วแต่ไม่สำเร็จ
ทั้งหมดนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ